ช่วงนี้มาอัปเดตผลงานของคุณพ่อหน้าหวานพี่เอชายามิดชัยกันหน่อยนะคะ
ห่างหายจากวงการเพลงลูกทุ่งจากการออกซิงเกิลเนี่ยไปยี่สิบปีนะคะ
นานมากเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทนกระแสเรียกร้องของบรรดาแฟนกับครูเพลงไม่ไหวแล้วจ้า
ลุกขึ้นมาเลยอัพลุคใหม่กับทรงผมใหม่นะคะคุณ
แล้วก็ปั้นเพลงซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่าฝนพลำที่ลำนารายนี่
เป็นความตั้งใจที่จะเสนอผลงานเพลงลูกทุ่งแบบไทยแท้ไม่มีดัดแปลงให้แฟนเพลงได้หายคิดถึงกันไปเลยค่ะ
เข้าห้องอัดไปเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเจอกับพี่นักดนตรีแล้วก็ครูเพลง
ครูสมุทรที่ท่านประพันธ์เพลงนี้ท่านบอกว่าเอช่วยพ่อหน่อยได้ไหมลูก อัดให้พ่อหน่อยแล้วก็ทำดนตรีใหม่ ได้ครับก็เลยอัดเลย
อยากจะสืบสารเพลงลูกทุ่งเอาไว้ครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคำว่าลูกทุ่งแท้เนี่ยมันอาจจะถูกกลืนแล้วก็หายไปในที่สุด
ก็เลย เอ็ม วี เป็นเรื่องราวของลิเกเพราะฉะนั้นก็ได้สองต่อก็คือเป็นทั้งเพลงลูกทุ่งด้วยแล้วก็อนุรักษ์ลิเกไทยไว้ด้วยช่วยด้วยนะครับฝากเอาไว้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็ผมไม่ที่ผมทำเนี่ย ผมไม่อยากให้เพลงลูกทุ่งเนี่ย มันสูญหายไป
ลูกทุ่งเนี่ยเป็นรากเงาของคนไทยช่วยกันอนุรักษ์กันเอาไว้นะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องอัปเดตกันหน่อยก็คือบ้านพี่เอที่จังหวัดอ่างทองที่โดนขโมยขึ้นโอ้โหพี่เอบอกว่าขอวอนเลยนะอย่ามาอีกเลยตอนนี้เนี่ยป้องกันระมัดระวังอย่างดีนะคะทั้งหมาทั้งกล้องทั้งไฟมาเต็มอัตราศึกค่ะ
พี่เอขอวอนขนาดนี้แล้วนะไปทำอาชีพอื่นเถอะคุณขโมยค่ะ